ตอนแรกดิฉันดูในทวิตเตอร์
คิดว่าเรื่องราวเกิดขึ้นในประเทศจีน

แล้วก็พยายามซูมเข้าไปในภาพตัวอักษรนะคะ

มั่นใจแล้วว่าเกิดในเมืองไทยแน่นอน
ทีนี้ไปตรวจสอบปรากฏว่าเป็นเหตุการณ์สาวจีน
คุณผู้ชมปวดปัสสาวะอั้นไม่ไหวค่ะ
เธอตัดสินใจไปนั่งยองแบบนี้ค่ะ

โอ้โหผู้โดยสารพระสงฆ์องค์ขเจ้าอยู่ตรงนั้นนะคะ

ทิศทางฉี่เนี่ยไร้ทิศทางมาก
แตกตัวเป็นดาวกระจายเลยค่ะ
โอ้หลบฉี่กันจ้าละวันเลยนะคะ

มีการโพสต์ภาพหญิงสาวชาวจีนปวดปัสสาวะ

ตัดสินใจลุกขึ้นไปนั่งยองฉี่ลงบนพื้นซะเลย
น้ำก็ไหลนองกลางขบวนรถไฟฟ้าแอร์พอร์ตลิงค์
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงค่ำของเมื่อวานนี้

หนึ่งในนั้นสารภาพว่าเป็นดิฉันด้วย

เห็นไหมผ้าเหลืองมุมซ้ายนะคะ

ยืนอยู่บริเวณฝั่งตรงข้ามหญิงสาว
สาวเจ้าที่เธอไปนั่งยองฉี่แบบนี้ค่ะ
ก็คือหลวงพี่จิตตโสพโน
เป็นพระลูกวัดวัดพุทธบูชา

ขบวนรถไฟฟ้าดังกล่าวจะไปสนามบินสุวรรณภูมิ
เพื่อไปส่งเพื่อนพระที่จะเดินทางไปต่างประเทศ
โดยเป็นการใช้รถไฟฟ้าแอร์พอร์ตลิงค
เป็นครั้งแรกในรอบสองปีมาเจอแจ็คพอร์ตเลยนะ
ขบวนนั้นพบเห็นหญิงสาวชาวจีน
แล้วก็กลุ่มเพื่อนมาด้วยกันสักประมาณสี่ห้าคน

ก่อนเกิดเหตุมีการพูดคุยกันค่อนข้างเสียงดัง
เหมือนจะตกลงกันว่าจะลงจากรถไฟฟ้าไปเข้าห้องน้ำ
แต่ยังไงไม่รู้ค่ะหลวงพี่บอกว่า
จู่หญิงสาวคนนี้ค่ะก็ไปนั่งยองข้างประตู
แล้วก็ปัสสาวะขณะที่เพื่อนเพื่อนตัวเขาเองนะ
เพื่อนหญิงสาวชาวจีนเนี่ยต่างกันพากันหลบค่ะ
เช่นเดียวกับคนในขบวนนะคะผู้โดยสารท่านอื่น
ก็วิ่งหนีกระเจิงหนีปัสสาวะ

ที่ปัสสาวะของผู้หญิงคนนี้ไม่โดนอัตมา
ฟังเสียงหลวงพี่กันหน่อยค่ะ
นั่งยองลงไปเพื่อนก็พยายามดึง

เขาก็ปล่อยน้ำออกมา ฉี่ออกมาเลย
ทีนี้เพื่อนที่มาคอยฉุดมาคอยดึงเนี่ยเขาก็วงแตกเลย
ทุกคนต่างคนต่างดูฉี่นั้น
ว่ามันจะเคลื่อนไปทางไหนเราก็คอยหลบกัน
ตอนแรกมันก็เคลื่อนไปหน้าหลังหน้าหลังทางรถ

พอรถมันเอี้ยวเอี้ยวซ้ายเพื่อจะเข้าสถานี

ทางที่หลวงพี่ยืนอยู่ตรงนั้นที่อัตมายืนอยู่ตรงนั้น
มีผู้ชายอีกคนนึงยืนอยู่ด้วยตรงประตู
ก็หลบกันแบบแทบจะไม่ทัน
โถหลวงพี่มุมหนึ่งก็ได้เห็นใจ
แต่หลวงพี่พูดได้เห็นภาพมากเลย
ห้ามกระพริบตา ช่วงนั้นไม่ได้ ห้ามกระพริบตา
เพราะว่าลุ้นทิศทางฉี่ว่าจะไปทางไหน
หลวงพี่บอกว่าพอรถไปซ้ายฉี่มันก็ไปขวา
อันนี้เนี่ยถ้าเกิดใครเรียนฟิสิกส์เนี่ยก็จะรู้เลยว่ามันคือกฎของแรงเฉื่อย

ถ้าเด็กสายศิลป์อยู่ในรถขบวนนี้แสดงว่าโดนเพราะไม่ได้เรียนฟิสิกส์
คุณผู้ชมถ้าหลวงพี่บอกหญิงสาวชาวจีนนี้ได้
เขาคงบอกเธอว่าโกยเธอโยม

ใช่ทีนี้เราไปพูดคุยกับนายสุเทพพันเพ็ง
กรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทไฟฟ้าจำกัดบอกว่า
หลังเจ้าหน้าที่แอร์พอร์ตลิงก์สถานีสนามบินสุวรรณภูมิรับทราบเหตุการณ์
ก็ประสานให้แม่บ้านเข้าไปทำความสะอาดทันทีนะคะ
ขณะเดียวกันก็ยังไม่สามารถเอาผิดตามระเบียบกฎข้อบังคับ
ของการรถไฟแห่งประเทศไทยได้
เพราะว่าหญิงสาวคนดังกล่าวเดินทางออกไปแล้ว
ปกติเนี่ยคือก็จะเสียค่าปรับนั่นแหละห้าร้อยบาทค่ะ
ยังบอกด้วยนะคะว่าปกติบนรถไฟฟ้าแอร์พอร์ตลิงค์เนี่ย
มีการสร้างห้องน้ำสาธารณะไว้ทั้งหมด แปด สถานีประกอบด้วย
ฟังดีนะคะเผื่อใครต้องประสบพบเจอ
คือเรื่องนี้เราเข้าใจว่ามันห้ามไม่ได้
แต่ฟังไว้หน่อยค่ะว่าจริงแล้ว
บนรถไฟฟ้าแอร์พอร์ตลิงค์เขามีห้องน้ำนะแปดสถานีประกอบด้วย
สถานีพญาไทสถานีราชปรารภสถานีมักกะสัน สถานีรามคำแหง สนาม และก็สถานีสนามบินสุวรรณภูมินะคะ เป็นห้องน้ำสาธารณะที่ให้ผู้โดยสารใช้บริการโดยตรง
ส่วนอีกสามสถานีคือสถานีหัวหมากสถานีบ้านทับช้าง
สถานีลาดกระบังเป็นห้องน้ำของพนักงาน
แต่ถ้าเกิดว่าคุณปวดมันอั้นไม่อยู่จริง
คุณก็ไปขอพนักงานเข้าได้นะคะ